อยู่ดีวันนี้เห็นข่าวปุ๊บช็อกเว้ย
พี่ติ๋มออกมาเรียกว่าแบบไลฟ์สดกันเลยเมื่อช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เอง
แล้วก็เมื่อกี้ก่อนที่จะเข้ารายการรู้สึกคุณสมปองเขาก็ตอบกลับมาเหมือนกัน ใช่ออกมาพูดแล้ว
เราจะเอาก่อนเลยไหมแองจี้เนาะเอาไปเลยดีกว่า
ครับผม ฮะ เกี่ยวกับคุณติ๋มทีวีภู
วันนี้นักข่าวไปนี่ในบ้านพี่ติ๋ม อืมมีตู้วายในในห้องนอนด้วย
เราคิดถึงพี่ติ๋มทีวีภูคือภูพันธิพาสกุลชัย
ถ้าคิดไม่ออกบอกไม่ถูกเมื่อก่อนดูช่องห้าจะต้องมีการรายงานพี่ติ๋มทีวีภู
วิเคราะห์เรื่องวงการบันเทิงนะครับมีการแถลงข่าวเลยฮะ
วันนี้พี่ติ๋มเปิดบ้านแถลงข่าวกรณีของนายสมปองนครไทยสงฆ์
ถอนตัวจากรายการโทรทัศน์ทั้งที่ยังติดสัญญากับทีวีภูกรุ๊ปเป็นเวลาอีกสองปี นะครับ
อย่างแรกเราไปฟังพี่ติ๋มพูดกันหน่อยสักนิดหนึ่งก่อนฮะ
สัญญาสองปีค่ะก็เดี๋ยวต้องให้ฝ่ายกฎหมายดูว่าเราเสียหายอะไรบ้างแล้วก็เงินหนึ่งล้านบาทที่เราจ่ายไปแล้วสี่เดือนแต่ที่เขาทำได้ยังไม่กี่วันเลยนะคะ
แล้วก็เงิน๑ล้านบาทที่เราจ่ายกันแหละเอา๔เดือนแต่ที่เขาทำได้ยังไม่กี่วันเลย
ต้องต้องให้ฝ่ายกฎหมายดูว่าเขาจะมาเคลียร์ยังไง
แล้วก็ความเสียหายเกิดขึ้นเขาจะรับผิดชอบยังไง
แล้วก็ถ้าเผื่อว่ามันคุยกันจบไม่ได้พี่เองไม่อยากให้ฟ้องร้อง
แต่ถ้ามันจำเป็นก็ต้องฟ้องร้องเพื่อให้มันเป็นกรณีศึกษาของคนทั่วไป
ว่ามันมันทำอย่างนี้ไม่ได้อะ แล้วไม่ใช่อยู่ดีคุณมาถึงแล้วบอก วันหนึ่งบอกไม่ทำแล้วอย่างเงี้ย
นะคะคนทุกอย่างมันไม่มีเหลือเลยสักอย่างหนึ่งพี่ช็อก ใช่ทุกอย่างเสื้อผ้าเลยก็ไม่เหลือเลย
อยากให้เขาเอามาคืนไหมคะ โม่ไม่ต้องหรอกค่ะ ให้แล้วให้เลยรักแล้วรักเลย
แต่ว่าโอโหสิตอนนี้ขอว่าอโหสิกันดีกว่าแล้วก็ไม่ต้องมาเจอกันนะคะ
ก็ต่างคนต่างจากไปเขาก็จะอวยพรให้เขาโชคดี
ความฝันของเขาคือเขาอยากจะเป็นนักร้องลูกทุ่งที่โด่งดัง
พี่อยากให้เขาสร้างให้เขาเป็นนักพูดที่ยิ่งใหญ่นักพูดธรรมะที่ยิ่งใหญ่
แต่เขาไม่ต้องการนะคะ
คือไปถามพี่ติ๋มว่าไปรู้จักกับพระมหาสมปองได้ยังไง
ถ้าสมมุติวันนั้นแต่ไม่รู้ตีท้ายครัวได้ออกหรือเปล่า
คือตอนนั้นพี่ติ๋มมาตั้งแต่แบบแกคืนทีวีดิจิทัล
เมื่อก่อนแกก็มีช่องทีวีดิจิทัลเหมือนเราเนี่ยนะเหมือนเราทำ
ชื่อช่องทีวีภูตอนนั้นรู้สึกพี่ติ๋มเป็นเจ้าของช่องสองช่องเลยนะ

ก็ปรากฏว่าแกปิดก่อนเลยเป็นคนปิดช่องคนแรกเลย

แล้วก็ตั้งแต่หลังจากวันนั้นปุ๊บทีวีภูทุกอย่างก็เริ่มไม่มีแล้ว

เขาก็ย้ายไปอยู่ที่เขาใหญ่
รู้สึกไปเปิดรีสอร์ทไปเปิดโรงแรมอยู่ที่เขาใหญ่
ตัวชีวิตพี่ติ๋มเองเนี่ยก็ย้ายไปอยู่เขาใหญ่เลย
วันดีคืนดีเมื่อก่อนตอนจะยังเป็นพระมหาสมปองอยู่
เขาก็จะแบบว่าพระมหาสมปองเขาจะรับแบบเทศ
ก็เหมือนกับประเทศแล้วมีโอกาสไปเจอพี่ติ๋มที่นู่น

วันหนึ่งจากพระมหาสมปองกลายเป็นทิศสมปอง

อย่าลืมว่าตอนที่เป็นพระสามสิบปี

สิบ สิบกว่าขวบที่วันนั้นจำไม่ได้ ถ้าสามสิบ
ปีนี้ก็คือสิบสามขวบหมด

เขาบอกเขาไม่เคยมีบ้านไม่เคยออกมาปุ๊บไปไหน

บ้านพี่ติ๋มที่ราชพร้าวร้อยหนึ่งก็อยู่เฉยไง
ที่บอกว่าบ้านบ้านแบบตัวแกเองก็ย้ายไปอยู่
ลูกแกก็มาอยู่แถวในเมืองหมดแล้ว ครับ

ทำห้องทำห้องอันนี้คือที่ไปตีท้ายครัวมา

เนี่ยทีวีภูตรงนั้นเป็นบ้านแกอยู่ติดกันเลย

เหมือนลูกลูกชายคนเล็กของเขา

ตอนนี้ลูกคนเล่นเขาบอกเอาละเดี๋ยวจะกลับมา

คือเอาจะเอาทีวีภูมาทำเป็นรายการทีวี
เป็นออนไลน์ทีวีภูหรืออะไรอย่างนี้

อะไรก็แล้วแต่ลูกชายคนเล็กที่เมื่อกี้แถลงข่าวกับเขาอะ

เดี๋ยวเร็วนี้จะมีโปรเจกต์กับทิศสมปองกัน อ้าว ทำไปทำมาวันนี้เห็นข่าวช็อกเลย อือฮึ
ตีท้ายครัวเนี่ยนะฮะก็ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้
เพราะนายสมปองเป็นฝ่ายเดินมาเข้ามาหาตัวเองครับ
ซึ่งตนได้ปรับปรุงบ้านเนี่ยหมดไปเกือบสิบล้าน

เกือบล้านบาทเพราะเขาบอกว่าอยากใช้ข้างบ้านเป็นสำนักงานเอ่อ
สไตล์ loft คือแบบว่าทำแบบเหมือนสไตล์ loft อะ ซึ่งตนก็ได้ปรับปรุงบ้านเกือบ อ่าฮะ
ล้านบาทใช่ฮะเพราะว่าอยากจะให้ใช้บ้านของเขาอะ
ให้เป็นประโยชน์นั่นแหละคือเอาง่ายคือบ้านพี่ติ๋มหลังใหญ่ใหญ่
คือหลังใหญ่เลยแหละแองจี้เธอเคยไปไหมเคยค่ะหลังใหญ่เนอะหลังใหญ่มาก
หลังแกใหญ่แล้วไม่มีคนอยู่เลยเม แล้วเมื่อก่อนคือทุกเช้าหลังจากเนี้ย
แกก็จะออกจากแล้วก็ไปไปออฟฟิศ ออฟฟิศแกเดินหากันอย่างเงี้ยได้อะ ถูก
พี่ถึงเขาบอกไม่อยากให้ปล่อยบ้านมันล้าง คือเมื่อก่อนคือดูมันเป็นบ้าน
แกก็แบบเหมือนให้คนมาอยู่อะแหละอ่าฮะปรากฏเขาบอกเออเนี่ย
ยังทำไม่เสร็จเลยเนื่องจากเขาอยากทำธุรกิจตนก็บอกค่อยค่อยค่อย
ก็คำคำพูดกับฉันจำได้พี่ติ๋มพูดกับทิศสมปองว่าอะไรรู้ไหม พี่อะเข้าใจนะ
เขาเป็นคนบอกมดดำดูนะคนคนนี้เมื่อก่อนเนี้ยเขามีจีวอน
เป็นเกาะกำบังนั่นคือคำพูดของพี่ติ๋มทีวีภูนะครับ
เขาพยายามจะสอนทิศสมปองตลอดว่าเมื่อก่อนจีวอนมันเป็นเหมือนโล่กำบัง
ไม่ให้ใครด่าไม่ให้ใครอะไรได้ถูกต้องไหมคำว่าพระเนี่ย
แต่วันนี้เมื่อคุณถอดจีวอนปุ๊บคุณออกมาใช้ชีวิตเหมือนคนปกติปุ๊บ
มันไม่มีเกาะกำบังอะไรคุณแล้วนะ อืมก็เหมือนทุกคนทั่วไปละ
คุณคือพร้อมที่จะต้องรับโลกแห่งความเป็นจริงแล้วเขาบอกว่าทิศสมปองยังไม่เคยเจอโลกของความเป็นจริงเนี่ย
ครับ อืม มาสามสิบปีเม คืออยู่กับเกาะกำบังมาตลอด
คราวนี้ออกมาปุ๊บจะเป็นยังไง เขาก็ว่าอย่างนั้น
ซึ่งเขาก็มีกงมีกฎอะไรที่ตอนนั้น แต่วันนี้พี่ติ๋มพูดอย่างนี้
เขา ทะเยอทะยานอยากรวยเร็ว เราก็บอกปลูกต้นไม้อะ

จะให้เร็วก็ต้องหาเป็นเงินสีเทาไม่ใช่เงินปกติ
เมื่อก่อนอาจจะมีคนถวายให้ตลอดเออก็จริง
ตอนเป็นพระอะ เออจริงพี่ติ๋มพูดตัวมีคนถวายให้ตลอด

เขาบอกว่าหลวงพี่อุเทนเนี่ยบอกว่าจะมีร้อยล้านในสามเดือน
อืมโอ้ฉันทำพิธีกรมาตั้งกี่สิบปีใช่ไหม
กว่าจะให้เงินล้านนี่ยัง ยังไม่ถึงเลย
ขนาดแบบว่าเออขนาดมีงานทั้งวันนั้นคือจะไม่ได้เลย
อยากมีเงินร้อยล้านในสามเดือน ปีเป็นปียังไม่ได้เลย
เขาบอกว่าเขาหนี้เยอะเขาอยากมีเงินมาใช้หนี้ก่อนร้อยล้าน
ทุกคนก็อยากมีหมดแหละแต่อยู่ดีอะ
มาเทเสียหายก็ขอให้โชคดีไม่ต้องมาเจอครับ
ไม่ต้องคิดถึงกันเพราะเขาไปก็ไม่มาบอกลา
ของทุกอย่างจนว่างเปล่าอืมซึ่งตนวางแผนจะใช้หนี้
ก็เลยจะให้เขาทำรายการตอนนั้นพี่ตีบอกจะขึ้นรายการเนี่ย
สามรายการ สิ่งที่พี่ติ๋มจะให้คือค่าตัวแพงกว่าดาราดังๆอีก ฮะ
อ่าถูก นะฮะ เยอะนะฮะ นี่นี่ดูดูบ้านคุณติ๋มนี่นี่นี่
นี่บ้านคุณติ๋มนี่ฮะแล้วให้เขาอยู่นี่เลยเมอืม
อันนี้คือส่วนบ้านตรงอีกฝั่งหนึ่งคือส่วนออฟฟิศ รู้ไหม ครับ
เขาบอกให้คิวเนี่ยที่จะให้ทิศสมปองคิวเท่าไหร่
หมื่น แพงกว่าค่าตัวมดดำอีก โอ้โห ของพี่เช้าทั้งเดือนนะ
คิวละห้าหมื่น ไม่รู้กี่เทปอะ นะฮะ โอ้โห อ่าฮะ
เขาบอกว่าเนี่ยคิวนึงให้ห้าหมื่นถึงแสนนึงทั้งหมดได้สองแสนห้า

จากนี้ต้องให้ฝ่ายกฎหมายดูว่าเราเสียหายอะไรบ้าง
รวมถึงเงินกว่าหลักล้านที่จ่ายไปแล้ว

ถ้า จำเป็นก็ต้องปรึกษาก็เป็นให้เป็นกรณีศึกษา ล่าสุดนายสมปองได้โพสต์คลิปเปิดใจในเพจสมปองนครไทยสงฆ์ครับถึง งานพิธีกรในสามรายการของทีวีพูว่า มาชี้แจงถึงสามรายการนะฮะอย่าง อืม ฮะ
ถึงไหนถึงกันทางช่องห้ารายการมหาพาสนุกทางช่องเก้า

และรายการติดทิศตอบ

ถึงไม่มีตนก็ยังมอบความสุขความสุข
รวมถึงข้อคิดเราไปฟังสมปองพูดนะฮะ

แต่ท่านก็บอกว่าไม่ต้องแถลงหรอก

แถลงข่าวแล้วก็เล่าความจริง

ผมเป็นคนไม่ใช่สายโพสต์เท่าไหร่นานๆจะโพสต์ที ผมว่าอยากพูดอยากคุยกันมากกว่านะครับก็ได้ฟังแถล
งของของพี่สาวนะครับพูดตรงๆแล้วของของพี่สาวมาแล้วนะครับก็ ลิสต์
เป็นประเด็นประเด็นเพื่อจะได้พูดได้คุยได้เคลียร์กันนะครับ
ก็ เข้ามาแล้ว เรื่องเข้าไปอยู่ที่บ้านนะ
อ่า ก็คือสิ่งที่ออกมาไลฟ์สดเนี่ยเขาระบุบอกว่า
ติ๋มเนี่ยเขาชวนเข้าไปอยู่ในบ้านหลังจากศึกไม่ได้ไปขอ
แต่เขาเสนอมาก็ตอบว่าได้เป็นเรื่องของการพูดคุยกัน
แล้วก็ได้นำเสื้อผ้ามาให้ผมเลือกใส่ อืม
ผมไม่รู้หรอกว่าราคาเท่าไหร่อะไรยังไงจริง
แล้วสำหรับผมอะไรก็ได้ หนี้สินพูดมาตลอด
ผมต้องรับผิดชอบใครเป็นหนี้ผมผมยกให้
แต่ผมเป็นหนี้ใครผมใช้ให้ทำไมเน้นเรื่องเงิน
ก็เพราะต้องเอาเงินไปใช้หนี้อืม
ผมไม่ชอบได้เงินมาเปล่าตั้งแต่เป็นพระแล้ว
อยากทำประโยชน์ให้เขาก่อนเพื่อได้เงินมาใช้หนี้
เมื่อมีหนี้ก้อนใหญ่ก็ต้องทำงานใช้หนี้
เรื่องเงินงวดแรกรับมาหนึ่งล้านบาท

ห้าหมื่นบาทสี่เดือนก็คือหนึ่งล้านนะคะ หนึ่งล้านบาท
ผมไม่ได้ใช้เงินก้อนนั้นเขาโอนไปใช้หนี้ให้
ผมทราบจากเลขาซึ่งผมก็ทำงานเพื่อใช้หนี้
แต่ถ้าหากงานไม่พอจ่ายผมเป็นงานงานก็ได้

ส่วนหนึ่งล้านบาทค่อยหักค่าตัว
ผมหวังว่าจะได้ทำงานกับพี่

เมื่อกี้ที่พี่เล่าหลวงพี่อุเทนใช่ไหมคะ อืม
ที่บอกว่ามีเงินร้อยล้านในสามเดือน
เป็นการพูดเล่นเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ

ที่แม่ไปถ่ายรายการคือก็เจอทั้งคู่อยู่ด้วยกันนี่แหละ เขาอยู่พี่ติ๋มแต่ส่วนใหญ่พี่ติ๋มเขาไม่ได้อยู่กรุงเทพ
ก็เพิ่งไม่กี่วันนี้เองก็บอกแล้วไงก็ถ่ายตีท้ายครัวก็เพิ่งไม่กี่วันเทปเพิ่งออกอากาศไปวันไหนอะ ถูก อาทิตย์ที่ผ่านมามดตอนนี้ยอดวิว นี่ก็อาทิตย์ที่ผ่านมา
ประมาณล้านหกแล้วคนเข้าไปดูนะครับแต่
สรุปไลฟ์สดล่าสุดของทิศสมปองนะฮะ
เขาบอกว่าไม่เคยเป็นคนหิวเงินนะครับดังที่เป็นข่าว

แล้วก็ตัวเองไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดธุรกิจสีเทา
ส่วนการเลือกคบคนเนี่ยขอให้เป็นการตัดสินใจของตัวเอง
เรื่องการดื่มวายตู้แช่วายศึกออกมาเนี่ยก็เพิ่งเคยดื่มครั้งแรก
ผู้ใหญ่บอกให้ลองเพื่อเข้าสังคม
ขอบคุณสำหรับพี่สาวท่านนั้นวงเล็บไม่เอ่ยชื่อพี่ติ๋มนะครับ
แล้วก็เอ่ยชื่อคุณเต้คุณตองคุณเฟิร์นแล้วก็ทุกคนที่ทีวีพูที่ให้โอกาส
อยากทำงานด้วยถ้างานนั้นเหมาะกับผม
เรื่องสัญญาเนี่ยก็ช่วยกันดูแล้วฮะแล้วว่าหนึ่งล้านบาทสี่เดือนเนี่ยเดือนละ สองแสนห้า

ถ้ายังทำงานให้ไม่ครบเนี่ยก็ให้หักเงินไป
หรือทางเขายินดีก็จะชดใช้หนี้ให้
เรื่องถ่ายซิตคอมมาหาพาสนุกถ่ายตั้งแต่เช้าถึงตีสองครับ
รายการถึงไหนก็ไม่แสดงบทบาทอะไรเลย
เรื่องที่ดินที่ซื้อให้ครอบครัวนะครับผมอันนี้เนี่ยผมไม่ขอเอ่ยชื่อป่าเอ่ยเอ่ยนะครับ
พูดครั้งนี้ครั้งเดียวในไลฟ์จะไม่พูดอีกแล้ว
นี่คือสิ่งที่ทิศสมปองได้สรุปมาล่าสุดเลย

เหมือนกับไม่เข้าใจกันเหมือนกับว่าตกลงกันไม่ได้

แบบทะเลาะกันตอนไหนอะพี่เมย์นึกออกป่ะ เพราะว่า
เพราะว่าในรายการเนี่ยของทิศสมปองเนี่ยเขาบอกพี่ติ๋มว่า
เขาอยากจะมีสปอนเซอร์ที่มันเป็นธุรกิจสีเทา

สมปองก็อยากได้รับเงินเยอะ
เข้าใจแล้วทุกวันนี้มันมีหวยออนลงออนไลน

ว่าไอ้ล่าสุดที่มีการสรุปเมื่อกี้นี้
บอกว่าเขาไม่ยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจสีเทา
อ่าฮะเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะ

ทุกวันนี้โฆษณาที่แบบว่าเออหลายอย่างที่เป็นสีเทาอะ

ที่นี่ก็ยังไม่กล้าเลย ที่นี่ไม่ได้เลย ถูกต้องไหมล่ะ ไม่ได้สิ ไม่ได้

มองพี่ติ๋มที่มีประสบการณ์ในวงการทีวีมายาวนาน

อย่างน้อยทีวีภูคือดังมากกว่านั้นนะคุณแม่

ก็อาจจะมีมุมมองของผู้ใหญ่อีกแบบนึง
แต่ตอนนี้แค่งงว่ามันก็คุยกันไม่ได้หรือคุณแม่ในเรื่องของการทำงาน
ต้องแบบที่พี่ติ๋มบอกว่าขนเสื้อผ้าออกไปหมดเลย
ไม่บอกกล่าวอะไรเลยไปไม่มาลาไม่ไหว้อะไรอย่างนี้
ให้อยู่ห้องข้างบนชั้นสองเลยนะ ก็นั่นไง แกให้อยู่ห้องใหญ่ ก็นี่อย่าง ทิศ เขาก็พูด เรื่องเสื้อ ผ้าเนี่ย ตกลงกันไม่ได้ เอาตรงนะเพราะที่ผ่านมาคนที่ได้อยู่ ที่อยู่บ้านพี่
ฉันว่าเรื่องเสื้อผ้าเป็นประเด็นเล็กแล้วล่ะใช่เพราะนี่เขาก็พูดว่าเนี่ยก็เหมือนเสื้อผ้าเอามาให้
เขาใส่แล้วเขาก็ไม่ได้อธิบายต่อว่าเขาหิ้วเสื้อผ้าออกไปไง อะไรอย่างเงี้ย ใช่ ในส่วนตัวพี่ชาวอาจ คิดว่าทิศสมปองอยาก
จะได้เงินเร็วในช่วง สามถึงสี่ เดือนนี้ นี่ไง มันจะไปหาที่ไหนล่ะ เราเป็นดารากันเราถ่ายกันขนาดนี้มีมันจะไปหาที่ไหนล่ะเอ้า ขนาด อืม
ฉันว่าฉันวิ่งงานทั้งวันทั้งคืนมันยังไม่ได้เลยอะ
หลักล้านนี่ก็ว่าให้ยากแล้วหูร้อยล้านในสามสี่เดือนมันจะเป็นไปได้ยังไง
ซุปเปอร์สตาร์ยังไม่ได้เลยอะ ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ